เกมรับจำนำ

โอ้โห พอแล้วพอพอแล้วพอพอ

หนูเจ็บไปหมดเลยเวลาฝึกหนูไม่ชอบเลย

นักกายกรรมคือความฝันของพ่อไม่ใช่ความฝันของพวกเรา
ขอโทษลูกที่

สู้ครับ
ที่เอามาจำนำนั่นก็คือ
โต๊ะกับเก้าอี้ที่เอาไว้โชว์ครับ

ครับ
มรับจำนำ เกมรับจำนำ เกมรับ
จำนำ เกมรับจำนำ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ
พี่เอ ผู้จำนำของเราในวันนี้

แกมีชีวิตที่ดูเหมือนจะสุขสบาย
คือมีงานทำมีลูกที่น่ารักนะคะ
แต่ต้องบอกว่าคนคนนี้
ก็มีความทุกข์ที่มันติดอยู่ในหัวใจ
แล้วก็ซ่อนความรู้สึกผิดอันเนี้ย
อยู่ในใจเนี่ยมานานตลอด ยี่สิบ ปี
มันผิดอะไรมากขนาดนั้นเลยเหรอ มัน
มันจะบอกว่าผิดไหมตอบไม่ได้
อยากจะให้คนในบ้านทุกคนนะ มาดูพร้อมกัน
แล้วมาช่วยบอกเบนหน่อยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันเรียกว่าความผิดหรือว่าความหวังดี
เรื่องนี้ชื่อว่าความหวังดี

อืม นิ่งๆอย่าสั่น
สี่
เองห้า

โหยเหนื่อยสุดๆไปเลยค่ะ
พ่อ หนูไม่อยากทำแล้วค่ะพ่อ อืม

เฮ้ยหนูไม่อยากซ้อมแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา อืม

นี่คือหนูไงคะ พ่อค
ยคิดไหมว่าหนูอยากเป็นเหมือนพ่อหรือเปล่า

ที่ให้ทำเนี่ยมันก็ดีกับพวกลูกๆทั้งนั้นแหละ

เดี๋ยวก่อน มาฝึกก่อน

พี่ก็คุยกับลูกดีหน่อยสิ

ลมหายใจมันก็ต้องไปพร้อมกันไง
แล้วเนี่ยถูดูทะเลาะกันแบบนี้
แล้วโชว์มันจะออกมาสมบูรณ์ออกมาดีได้ยังไงอะพี่
หนูเจ็บไปหมดเลยเวลาฝึกหนูไม่ชอบเลย
พี่ก็เหมือนกันพี่อยากเป็นครูไม่อยากทำตามฝันพ่อ
พี่อยากเป็นพยาบาลพี่ไม่ได้อยากเป็นนักกายกรรมอะไรนี่
นักกายกรรมคือความฝันของพ่อไม่ใช่ความฝันของพวกเรา
ถ้าวันไหนพ่ออารมณ์ดีเราค่อยบอกพ่อกันดีไหมพี่ดีไหมน้อง
ตอง ตองเว้ย

ครับเฮีย เฮ้ย
ค่าเช่าบ้านค้างสามเดือนแล้วอะเมื่อไหร่เองจะจ่าย
นี่ถ้าเกิดเป็นที่อื่นเขาไล่เองออกไปนานแล้วนะ

เดี๋ยวผมไปโชว์แล้วได้เงินมาผมเอามาให้เฮียเลยครับ

ข้าให้เวลาเองถึงสิ้นเดือนนี้
ถ้าสิ้นเดือนเองยังไม่ยอมจ่ายค่า
เชิญเก็บข้าวของไปอยู่ที่อื่นเลยนะ

เราจะทำยังไงกันดีพี่

งานโชว์ในบริษัทนะครับเขาจะเอาโชว์ผมอีกไหมครับ
เฮียเขาบอกว่าดูโชว์เองแล้วอะเขาไม่อยากดูซ้ำแล้ว
แต่รอบนี้นะครับ โชว์ใหม่ๆเลยครับ ไปทั้งครอบครัวเลยครับ

กูจ้าใช่ไหมโอ้ยไม่ ผ่านแน่เลย

เราต้องมาซ้อมกันให้มากกว่านี้นะ

จะได้ไปโชว์แล้วอ่าเชิดหน้าหน่อยยิ้มหน่อยอ่านะผู้ชมมองผู้ชมด้วยลูก โอ๊ยพ่อหนูไม่ไหวแล้ว อดทนอีกหน่อยลูกเราต้องตั้งใจซ้อมให้มากกว่านี้นะลูก

ตั้งใจหน่อยสิเราต้องอดทนอย่ายอแยะอ่า
เราต้องซ้อมให้หนักเข้าไว้

โอเค เราต้องซ้อมให้หนักกว่านี้นะลูก อย่ายอแยะ เข้าใจไหม
เดี๋ยวใกล้วันโชว์แล้วเราต้องทำให้เต็มที่

เอาเร็วเร็วเร็วคุณขนของขึ้นรถเดี๋ยวไม่ทันเวลาโชว์จะโชว์อยู่แล้วเนี่ย
เอาเร็วเร็วเร็วเร็วช่วยกันเอาลูกๆไปไหนลูกๆเร็วเร็ว
เอาช่วยๆกันเร็วเอาเร็วๆคุณเร็วๆเอาของขึ้นรถเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน

ไปขึ้นรถเลยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันโชว์
ไปลูก วันนี้เราต้องโชว์ให้เต็มที่เลยนะ ให้สมกับที่เราซ้อมมาอย่างดีเลย ไป

หนูก็ไม่ไป หนูก็ด้วย พวกเราทั้งหมดจะไม่ไปกับพ่อ

พ่อเลิกบังคับพวกเราเถอะนะกายกรรมไม่ใช่ความฝันของพวกหนู
ขึ้นรถแล้วไปโชว์กับพ่อเดี๋ยวนี้
ถ้าพ่ออยากโชว์ พ่อก็ไปโชว์คนเดียวเถ
โห

คือเรารู้สึกว่า คือพ่อเขาก็

ส่วนลูกเองก็ก็เข้าใจได้เนาะเขาก็
เขาก็ชอบในแบบของเขาอาจจะไม่ได้ชอบแบบเรา ใช่
เราไปพบกับผู้จำนำของเราในวันนี้ดีกว่านะคะ
เชิญครับเชิญครับ แนะนำตัวกัน
หน่อย ชื่อเล่นชื่อต๋องครับผมมานิชชาบุตรชินครับผม ทีนี้ก็ สี่สิบเจ็ด ปีแล้วครับผม สี่ สิบเจ็ดครับผม สี่สิบเจ็ด ปี นะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ต๋องไม่ได้มาคนเดียวนะครับภรรยา ก็มาด้วยสวัสดีครั ฮะ

ตอนเล่น โอยังเ ประมาณสิบห้า สิบหกประมาณเนี้ย้
กอยู่เลย คือเล่นเล่นพวกนี้ต้องอายุ
แต่เด็ก ใช่ ไม่ไม่ไม่จริงๆเมื่อตอนตอนมาใหม่ๆมันเล่นกับเพื่อนก่อน ผู้ชายด้วยกันเนี่ยเล่นหลายๆอย่างพวกต่อตัวพวกตีลังกา ภรรยาเป็นกายกรรมมาด้วยไหม ค่ะ
เฮ่ยเอาแฟนมาเล่นด้วย
เขามาเจอแฟนทีหลัง ตอนอายุ เจอทีหลัง

อยากจะสอนให้กับลูกเพราะอะไร
ส่วนใหญ่ก็เห็น กายกรรมพวกต่างประเทศเขามาเล่น
เขามี ลูกมีเด็กผู้หญิงมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
เราก็คิดว่าเออถ้าเรามีลูกเรามาฝึกแบบนี้
งานมันน่าจะเยอะงานมันน่าจะโอเคอะไรดี

ตอนที่ฝึกเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่กันบ้างคะ

ฝึกให้เขาชินกับการที่ไม่ตกใจ

ก็จะจะจับกิ้งจับฉีกขาแล้วก็จับยืนบนมืออย่างเงี้ย

พี่น้อยพี่น้อยอยู่ด้วยไหมฮะตอนตั้งแต่เด็กอะ
ใน วี ที อาร์ ที่เราดูละครเมื่อตะกี้ค่ะ ตอนที่ อืม
จะไปงานใช่ไหมที่จะเริ่มออกงานเนี่ย
ก็จริงๆก็ไปตั้งแต่ขวบสองขวบ

แต่ว่าเขาเริ่มมีปฏิกิริยาที่บอกว่า
หนูไม่อยากไปหนูไม่อยากทำแบบพ่อ

ก็น่าจะเจ็ดขวบแปดขวบประมาณนี้

เวลาไปทีก็คือไปกันทั้งครอบครัว ใช่

ก็เลยต้องอาศัยแรงลูกอะไรอย่างนี้นะ

แต่ด้วยเด็กไงปรึกษากันไม่ไหวแล้วอะ
บางที งานวัน เด็กมันจะเยอะไงคะ เราก็ต้อง สู้
วันเด็กอะแล้วก็เด็กๆไม่

บางทีก็บอกว่าบางทีเราไม่มีตังค์นะ
หรือไม่กับหน้าที่เรางานเราต้องทำนะคะ
เพราะว่าเรารับงานเขาไว้แล้วอะไรอย่างนี้

ที่เขาก็ไปเขาก็ เข้าใจ อืม
แต่นี่คนเป็นพ่อคือทั้งเป็นครูด้วย

รู้สึกยังไงแล้วจัดการกับความรู้สึกนั้นยังไง

แต่ก็พูดอย่างที่แฟนพูดว่าเออ

หนูยังอยากรู้นะว่าตอนจบของละครเมื่อกี้
สรุปลูกๆไปโชว์กับเราไหม
เขาก็ตัดสินใจยอมไปเนาะ
เราก็จะได้มีเงินมาจ่ายค่าเช่า อืม
วันนี้ถ้าเผื่อว่าลูกนั่งดูอยู่

ต่องด้วยความเป็นพ่ออยากบอกอะไรกับลูก

ไม่ได้พี่มันพูดแล้วมัน

เขารักที่สุดครับ ถ้าพูดเรื่องนี้ผมพูดไม่ได้พี่ เข้าใจ
แต่บางทีลูกก็อาจจะอยากได้ยินนะพี่ อะก็คืออยากจะ ขอโทษลูกที่ ที่บางครั้งทำอะไรแบบว่าเกินอะไร กับ
แบบ ไม่ว่าจะเป็น
การฝึกหรือการอะไรอยากจะขอโทษ ลูกครับ พูดไม่ได้จริงๆครับ เข้าใจ กายกรรมหลายๆอย่างที่เรารู้เนาะ

ค้างไว้ที่ยังไม่ได้จ่ายนะ ใช่ค้างไว้ที่ยังไม่

ถ้าไม่จ่ายก็คือไม่ได้วุฒิที่เขาเขา
จบมสามแล้ว ค้างอยู่ อ่า ม ต้นนะ
ค้างอยู่สองเทอม ก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท อืม
แล้วก็คนเล็กก็จะขึ้นม
หนึ่งอีก อ่าคนนั้นก็อีกประมาณ เออ ก็เกือบก็ เกือบหมื่น รวมอืม เกือบ หมื่นเนาะ ค่าเทอม
ค่า อุปกรณ์ เสื้อผ้าอะไรอะไรอีก นะ ก็รวม ก็สองหมื่นค่าทุกอย่างก็เกือบหมื่น เออ ใช่ อืม
กว่าหนู เฉลี่ยก็คือ สองหมื่น กว่าบาท ก็เลยต้องมารายการของเราในวันนี้ นะครับ ใช่
ค่าเทอมให้กับคุณลูกนั่นเองนะฮะแล้ววันนี้นะครับของที่เอามาจำนำนั่นก็คือ โต๊ะกับ
เก้าอี้ที่เอาไว้โชว์ครับผม โต๊ะและเก้าอี้แดงแรงฤทธิ์อันนี้ไม่ได้มีเอาไว้กินกาแฟนะครับ แต่เป็นอุปกรณ์ที่พี่
เอาไว้ทำการแสดง มีอายุถึง สามสิบ ปีทำเองต่อเองตั้งแต่อายุ สิบเจ็ดทำมาจาก
ไม้อัดน้ำหนักเกือบ ยี่สิบ กิโลกรัม อึดถึกทน เหมือนคนเป็นพ่อแบบพี่ตอง
และนี่คือชุดโต๊ะและเก้าอี้ที่โชว์นะครับ อันนี้ก็เกือบเกือบยี่สิบกว่าปีแล้ว รอไปซื้อมาเหรอฮะอีชุดเนี้ย อ่าทำเองครับผม
อ๋อทำเอง ใช่ผม พี่ใช้โชว์อะไรชุดเนี้ยเรียกว่าโชว์อะไร เหมือน คาบโต๊ะคาบ คาบโต๊ะคาบเก้าอี้กัน เรียก
แล้วก็ เวียงอ่า เก้าอี้อะไร อย่างนี้ เบน ทำไมวะ แค่ยกเก้าอี้ยังหนักเลยอะ พี่ นี่บ้าหรือเปล่าพี่พี่โกงบ้างก็ได้นะพี่ใช้แบบไม้แบบที่มันไม่ต้องหนักจริงอะพี่ ไม่ คือ จริง เพราะอะไรเพราะอะไรทำไมต้องใช้ไม้จริงด้วย กลัวคนดูเขาไม่ไม่ไม่ไม่เชื่อใครๆ
ก็ทำได้ใช่แบบนี้อะไรเงี้ยก็พอมาจับปุ๊บก็อึ้งไปเลยครับ กี่โลพี่
พี่เคยชั่งไหม อันนี้อันนี้ก็เกือบเกือบยี่สิบอยู่ โอ้โหเฉพาะโต๊ะนะ ไอ้โต๊ะตัวนี้ที่พี่ทำอะพี่ทำมันเองพี่ลงทุนไป
เท่าไหร่ พัน นิด พันนิดๆ พันกว่าบาทใช่เพราะเรา ทำเอง ถ้าไปจ้างเขาน่าจะหนัก เพราะเราทำเองอะเนาะ ทำเอง
น่าจะแพงอยู่ พี่เบนเธอเห็นไหมตรงเนี้ยมันสำหรับสำหรับคาบใช่ไหมมันจะมีรอยฟันใช่ไหมเนี่ย มีฟัน
ฟันนี่ฟันใครเนี่ย ฮะ ฟันผมอย่างนี้ รอยฟันเองคนอื่นคนอื่นห้ามไม่ได้เพราะเรากัดบ่อยๆก็เลยมันก็จะเข้า
กับทรงฟันทรงปากของเราเลยเออนั่นแหละ ไอ้ไอ้นี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปหลายรอบแล้ว เพราะเพราะมันฉีกมันฉีกเมื่อเมื่อก่อนไม่มีแม่เจ้า เหรอทำไม
ไม่มีหนังหนังหนังมาปิดตอนตอนเอาคนขึ้นมานั่งครับ ดึงขึ้นมาแล้วมันฉีก ค่ะ อันนี้ไม่พอเอาคนนั่งอีก เรา
ไปดูราคามหาชนกันไหมเพราะเขาเห็นไอ้เจ้า
โต๊ะกับเก้าอี้ตัวเนี้ยราคามันจะอยู่

มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าเรา
จ้า ให้ห้าร้อยห้าสิบครับ โต๊ะกับเก้าอี้มันดูทนผมให้พันหนึ่งครับ ถึง
ก็มีรอยฟันแต่ไม่เป็นไรแม่รับได้ฉันให้ห้าร้อยบาทจ้า เลิศหรูอลังการงานสร้าง

เมื่อกี้กบให้ขาดตัวเลยพันสามไม่ต้องต่อรอง
แล้ว ราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ดีที่สุด เจ๊ใจปั้มมาก ราคามหาชนนะคะ
เฉลี่ยมาแล้วนะคะ อยู่ที่ ที่

ที่เราจะให้จากทางรายการ ให้เขามาแสดงความสา ค่ะ
อะไรอย่างนี้เบน
Yes.
นรรห้าหรือเปล่า

จริงนะพี่จริงอุ้ยอุ้ย
พ่อพ่อ พ่อ โอ้ ทำไมอะ นั่งโอ้ยนั่งแล้ว
โอ้ย ตาย เอาเรียกกันไป
จบเลย โอ้โห โอ้โห
แล้วพอมาจับตู้ก็อึงไปเลย
กี่โลกรัมพี่เคยชั่งมั้ย
เฮ้ย เฮ้
ย
พันนิดกว่าบาทหอยดังนี้เรียกรูปนะครับเพราะทำเอง
พอแล้วพ่อพอแล้วพ่อพ่อ พ่อพอแล้ว ปรบมือ โอ้ยพี่ปอม เก่งมากพี่หนูพูดตรงๆเลย
พอหนูเห็นอย่างนี้หนูอยากให้คนจ้างพี่ไปโชว์หลายๆที่เลยอะ
ติดต่อเบอร์มือถือได้ครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ ห้า เก้า ครับผม เบอร์อะไร คะพี่เบอร์อะไรครับ พี่ต๋องโชว์ของเราเสร็จแล้วอย่างที่บอกว่าราคาอ่า
หาชน ผมบอกเลยว่าคุณจะไป

ได้ พี่ต๋องประจำที่ครับ

ก็คือโต๊ะเก้าอี้นะครับที่
โชว์หาเงินเลี้ยงครอบครัวของพี่ต่องมา

สามสิบ ปี เพราะฉะนั้นมันมีเรื่อง
ราวที่ทรงคุณค่าเนอะทั้งจิตใจ
ค่ะ อะถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องมาทราบ
ราคาจำนำจากทางรายการในวันนี้อยู่ที่
เท่าไรเท่าไรเท่าไร เท่าไรเท่าไร เท่าไร เท่าไร ขอให้ได้เยอะๆ โอ้ หกพันบาท เห็นราคา
รู้สึกยังไงบ้างพี่ต๋อง โอ้ไม่คิด

เยอะขนาดนี้ ถ้าพอใจในราคานี้

นำครับ รับ
จำนำ ขอบคุณครับ และตอนนี้นะคะขอ

เราได้จำนำแล้ว ก็ต้องไถ่ของครับ
คืนนะคะพี่ต๋อง ถ้าพี่ต๋องไม่ไถ่อันนี้ ครับผม
อยู่กับเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาสู่
ช่วงไถ่ของ กติกาการไถ่ของผู้
จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว

ราคามหาชนนะคะเฉลี่ยมาแล้วนะคะ
ถือว่าไถ่ของสำเร็จรับ

รับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน
บาท รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ เข้าสู่คำถาม
ถ่ของข้อที่หนึ่งครับ เมื่อครู่นะฮะได้ดูโชว์ของพี่

แทนและน้ำเสียงคันมาก เดี๋ยว

เมื่อกี้เนี่ยฟันของเราเนี่ยความแข็งแรงก็ไม่เท่ากับฟันของสัตว์นะ
โดยเฉพาะสัตว์ที่กินเนื้อกรามมันจะแข็งแรงมาก
คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า
สัตว์ชนิดในมีแรงกัดมากที่สุดในโลก
ข้อหนึ่งฉลามขาว
ข้อสองจราเข้น้ำเข็ม

ดูแล้วจระเข้มันการกินการการกัดอะไร

จระเข้นี่กัดเวลามันกินสัตว์หรือกินอะไรเขาเนี่ย

ใช้เหวี่ยงให้มันขาดให้มันนี่มากกว่า ฉลาม อ่า

ผมว่าไม่ใช่จระเข้ผมว่าน่าจะเป็นฉลามขาวมากกว่า

ตอบมาแล้วนะคะ ข้อหนึ่งฉลามขาวค่ะ

จอมกัดแบบพี่ต๋องวิเคราะห์ออกมาได้ดีทีเดียวเลยครับ
แม้จะขัดใจเมียอยู่บ้าง
แล้วเจ้าฉลามขาวจะมีแรงกัดมากที่สุดในโลกจริงหรือไม่

มันคือสิ่งที่น่าสยองมากที่สุดนะฮะ
หรือกัดแรงกว่ามนุษย์ถึงยี่สิบห้าเท่า
โอ้โหส่วนจระเข้น้ำเค็มนะคะ
หรือว่ากัดแรงกว่ามนุษย์ประมาณ ยี่สิบสาม เท่านั่นเอง

เอาล่ะ ข้อแรกนะคะ ตอบไปแล้วหนึ่งข้อ
ตอบถูกหนึ่งข้อนะคะ มีเงินสะสม ห้าพัน บาท

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองเลยครับ

นอกจากกายกรรมแล้วต้องบอกว่าชีวิตเนี่ยโชคโชนมาก

หมูกระทะด้วย ทำไม

พูดถึงเมื่อก่อนนะ พูดพูดถึงเมื่อ ก่อน ก่อนโควิด

โอ้โห ชอบมาก

แต่ถ้ามีหมูย่างเราก็อยู่ได้ค่ะ

เพราะว่าหมูกระทะเนี่ยมันจะช่วยเยียวยาได้ทุกสิ่ง
กระทะร้อนปิ้งดังสู้สู้สู้
ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นเยอะเลย
ชอบเหลือเกินนะ เรารู้ ชอบครับคุณ
มันมีตำนานนะหมูกระทะเนี่ย ใช่
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
ตำนานต้นกำเนิดหมูกระทะ มีที่มาจากสิ่งใด

ตำนานเลย ข้อหนึ่งหมวกทหาร
ข้อสองเตารีด

บอกก่อนเลยนะคะ ถ้าตอบข้อนี้ถูกนะ

จะสามารถไปจ่ายค่าเทอม
ให้ลูกคนกลางได้สำเร็จด้วยเหมือนกัน

เพราะคนสมัยเก่าเขาใช้ถ่านใช่ไหม
ใช้ก่อไฟแล้วก็เข้าไปแล้วก็รีด

เหมือนเตารีดอย่างเงี้ยเหรอ คุณเอถาม

หมวกทหารค่ะเป็นคำตอบที่
แหมดูมั่นใจจริงๆเลยนะเนี่ย

แต่ความมั่นใจนี้จะถูกต้องหรือไม่
มาติดตามต่อกันช่วงหน้าครับ
ขอสามคำให้ภรรยาคนสวยหน่อยค่ะพี่

เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตัว ไม่ทันเอา เก่งใช่

เย้
เราอยู่กับพี่ต๋องคุณพ่อนักกายกรรมที่วันนี้มาสู้เพื่อลูกสาว
ในข้อนี้หากตอบถูกก็จะไถ่โต๊ะเก้าอี้ที่เป็นอุปกรณ์ในการโชว์ได้สำเร็จ
และที่สำคัญคือเข้าใกล้การปลดหนี้ค่าเทอมลูกไปอีกก้าวหนึ่งแล้วนะ

ถูกข้อนี้
เฮ้ยหมวกทหารมันเป็นยังไงเนี่ย
เขาว่ากันว่านะฮะหมูกระทะนั้นน่ะมันมีมาตั้งแต่สมัยมองโกนั่นแหละ

ดั้งเดิมเนี่ยมันคือเนื้อย่างเจงกิสคาน
เกิดขึ้นในช่วงที่ทหารมองโกเนี่ยเขาพักศึกสงครามในสนามรบ
มันหิวไม่รู้จะทำยังไง
นะฮะแต่ไม่มีอุปกรณ์ประกอบอาหารนะคุณทำไงอะ
ถอดหมวกมาย่างเนื้อ คิดได้เนาะ เพราะหมวก

ก็เอาเนื้อไปหน้าบนหมวกกลายเป็นกระทะย่างไปเลย
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการออกแบบกระทะเห็นไหม
หมูกระทะนะไอ้ตรงกลางมันจะปูดๆขึ้นมาเนาะ
แล้วก็เป็นทรงคล้ายๆกับหมวกทหารจริงๆ

เออมาได้แล้ว
ตอบคำถามสองข้อนะคะ ตอบถูกไปสองข้อนะคะ
ตอนนี้มีเงินสะสม หนึ่งหมื่น บาท
ที่สำคัญนะคะไถ่ของสำเร็จ

จ่ายค่าเทอมให้ลูกคนกลางได้แล้ว

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามเลยครับ
นะฮะวันนี้มากับภรรยาคู่ทุกคู่ยากเนอะ

กว่า ยี่สิบห้า แล้วค่ะ ขอ
คำให้ภรรยาคนสวยหน่อยค่ะพี่

ให้โอกาสคุณพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ

คุณได้สิทธิ์นั้นครับคำนี้นะ สุดยอด

นอกจากสู้สวยเก่งแล้ว

เมื่อก่อนก็เป็นคนเก็บเองค่ะ
แล้วพอหลังมานี่ก็แบบงานโชว์มันน้อยเนอะ
เขาก็ไปวิ่งรถก็ต่างคนต่างเก็บ

แต่นี่มันมีเรื่องของห่วงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง

และตอนนี้หลายบ้านก็อาจจะมีด้วยนะครับ

นั่นก็คือปี่เสียที่บ้านมีไหม?

ปี่เสียเนี่ยคือสัตว์มงคลโบราณเนาะพี่เบ้นเนาะ
ใช่ เป็นความเชื่อของชาวจีนค่ะ

ส่วนเพศหญิงเรียกว่าเสีย
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า
ปีเสีย ที่เป็นตัวเก็บทรัพย์คือเพศใด

แต่ถ้าเป็นคนเนี่ยเมีย

ใช่มนุษย์เมียนี่แหละน่ากลัวที่สุด

แต่ว่าปีเสียเนี่ยคิดว่าใครเป็นคนเก็บ
ว่าไง ส่วนมากคนจีนก็จะเป็นผู้ชายเนาะ

ใช่ไหม เอออ้าวพี่ต๋องตอบ เลย ผู้หญิงอ่า ตอบว่า
ตอบข้อสองครับ ตัวเมียครับ
ตอบมาแล้วนะคะข้อสองตัวเมียครับ

ถ้าเป็นมนุษย์แล้วก็เมียต้องเป็นคนเก็บเก๋เก๋
แต่ปีเสียนี่เขาเป็นสัตว์เทพนะครับ

เอ้า มาฟังเฉลยกันเลย
ถูกครับ

ไม่เว้นแม้กระทั่งสัตว์มงคล

โดยเขาจะเชื่อกันว่าตัวผู้เนี่ย

ส่วนตัวเมียจะเก็บทรัพย์
เขาก็เลยต้องไว้คู่กันรับมาแล้วเก็บด้วย อ่า
ตอบคำถามไปแล้ว สาม ข้อนะคะ
ตอบถูก สาม ข้อตอนนี้มีเงินสะสม หมื่นห้าพัน
บาท อุ้ยไม่พลาดเลยอะ

ถ้าเกิดอีกข้อนึงไม่พลาดเนี่ยหูสี่ข้อได้ไปเต็มเลยนะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่เลยครับ

ถ้าพี่จะเป็นสสพรรคพี่จะชื่อว่า

เอาใหม่พักอื่นเอามาให้ดี
พักทุกอย่างแล้วมาดูเกมรับจำนำ

แต่จะบอกว่านี่คืออาคารรัฐสภาใหม่ใช่ไหมพี่เบน

คือสร้างอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ

สัปปายะสภาสถาน
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
สัปปายะสภาสถานมีความหมายว่าอะไร

ศักดิ์สิทธิ์เที่ยงธรรมซื่อตรง
ข้อสองสงบร่มเย็นสบาย

ผมก็ว่าหน้ามันน่าน่าจะตรงตัวแหละดู
เพราะเหมือนกันแบบเป็นสภาอะไรอย่างงี้มันต้องแบบ

พี่น้อยคิดว่าถ้าเป็นสภาต้องซื่อสัตย์

ใช่ ใช่ใช่ไหมอะตอบไหม กัน

ศักดิ์สิทธิ์เที่ยงธรรมแล้วก็ซื่อตรง

ข้อหนึ่งศักดิ์สิทธิ์เที่ยงธรรมซื่อตรงค่ะ

ข้อนี้พี่ต๋องเขาเลือกเชื่อภรรยาครับ
ว่าแต่จะฟาดเรียบเก็บเงินสองหมื่นไปเต็มๆหรือไม่

ตายะสภาสถานหมายถึงสภาที่มีแต่ความสงบ

รับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บา
ที่สำคัญวันนี้ไถ่ของสำเร็ จ ไถ่ของ สำเร็จ

เพราะว่าเงินสะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
จะสามารถเพิ่มเป็นเท่าตัวได้คือ สามหมื่น บาท
ถ้าสามารถเล่นเกมในช่วงตั๋วจำนำโชคได้สำเร็จ

และตั๋วจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
ไอ้คลาวส่งไข่
ผู้จำนำหรือว่าไอ้คล้าวของเรา
จะต้องส่งไข่ไปให้ถึงจุดหมาย
ด้วยยานพาหนะที่ไม่เหมือนใคร
นั่นก็คือผ้าขาวม้านั่นเอง
หากทำสำเร็จจำนวนหกฟอง
ภายในเวลาหนึ่งร้อยวินาที

ให้อีกหนึ่งเท่าไปเลย

เพราะฉะนั้นพี่ต่องสมาธิดีนะครับ
ผมเชื่อว่าพี่ทำได้ไม่เกินความสามารถ

ถ้าพร้อมแล้วเป็นกำลังใจกันร่วมกันเชียร์นะครับ

อย่าจับไข่เขาไม่ได้นะครับคุณ

ตอนที่รู้ว่าจะเล่นเกมนี้ก็บ่อนบั่นอยู่เหมือนกันครับ
พอเล่นแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบล้นด้วยครับ

ขาก็ไม่คือเรี่ยวแรงก็

สู้ๆพี่จ๋า พี่ โอเค ไปเลย ไป ใกล้ถึงแล้วลูกเลย สู้

พี่ต๋องสู้สู้

เวลาอย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเค ลุกเลยลุกเลย ครับพี่
ระหว่างทำก็นึกถึงค่าเทอม
เพื่อจะจ่ายให้ให้ลูก

ได้แล้ว ได้แล้วครับหยิบเลยครับพี่ สองฟอง มามามา

แล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้า ดีครับพี่ต๋องครับ หยิบเลยครับพี่ มา

ไปแล้ว ค่อยค่อยค่อยค่อยก่อน ไปแล้วครับไปเลยพี่ไปเลย

ว่าให้คาบโต๊ะซะยังจะดีกว่า

ถูไถซะจนปวดก้นกบแต่ก็สู้นะเพื่อค่าเทอมลูก
ช่วงหน้ามาลุ้นเวลากันครับ
พี่ต๋องทำได้หรือไม่ได้ครับ
ถ้าได้ครั้งนี้นะค่าทงค่าเทอมคือเคลียร์เลย
ช่วงที่แล้วพี่ต๋องส่งไข่จำนวนหกฟองไปเป็นที่เรียบร้อย
แต่อุปสรรคอยู่ที่เวลา หนึ่งร้อย วินาทีนี่นะสิ
ก็พี่แกเล่นไปแบบชิวๆซะเหลือเกิน
กลัวจะไม่ทันเอานะ
พี่เห็นยังครับว่าการประคับประคองไข่มันยากมาก

ประคับประคองไปได้หกฟองตามที่กติกาตั้งเอาไว้นะครับ
ลุ้นกันว่าเวลาหนึ่งร้อยวินาที
พี่ต๋องทำได้หรือไม่ได้ครับ
พี่ต๋งจะเบิ้ลเงินรางวัลไปได้หรือไม่

เงินค่าเทอมของลูกสาวทั้งสามคนที่ติดค้างอยู่จะหมดสิ้นไปเลย
แล้วลูกๆจะรู้ไหมว่าพ่อคนนี้สู้สุดใจจริง
จริง ถ้าได้ครั้งนี้นะค่าทองค่าเทอมคือเคลียร์เลย เออ

สรุปเลยนะคะ พี่ต๋องทำสำเร็จนะคะ
ได้เงินรางวัลสะสมเป็น สามหมื่น บาท
เงินจำนำในตอนแรกอีก หกพัน บาท
วันนี้รับไปทั้งหมด สามหมื่นหกพัน บา
ที่สำคัญไถ่ของสำเร็จ
ที่ยิ้มออกไปกว่านั้นคือ
ค่าเทอมลูกหมดแล้ว
พี่ป๋องวันนี้เรามาสู้เพื่อค่าเทอมของลูกนะ

สิ่งไหนที่พ่อที่ผ่านมาที่พ่อหนักไปก็อภัยให้ พ่อด้วยแล้วกันครับผม

วันนี้ขอบคุณพี่ต่องและภรรยามากนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ เชิญครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ เชิญครับ
และเช่นเคยนะคะ ช่วงไถ่ของจำนำให้คนทางบ้าน วันนี้ทางรายการของเราจะไป
นำไว้ในราคา สามพันห้าร้อย บาท
เพื่อนำเงินมาดูแลลูกวัยกำลังเข้าเรียน
ในช่วงที่ตัวเองไม่มีงาน
เมื่อแฟนรายการเราขัดสน มีหรือรายการจะทนไหว
ก็ขอไถ่ของให้ไปเลยครับ
ขอให้คุณผุดสดีสู้ๆนะครับ

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะฮะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
เดี๋ยวถ้าเผื่อว่าไปจำนำกันไว้แล้วนะครับ

รายการเกมรับจำนำของเราพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชม
คุณสามารถเอาของอะไรเนี่ยนะครับมาจำนำกับทางรายการเราก็ได้
แล้วก็รับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษกลับไปได้เสมอครับ ค่ะ

เปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

เงินสาม

ถ้าแม่กลัวไอ้อ้ำมันอดมากนักอะนะ
แม่ก็ไปกู้เงินเจ๊หวีที่ตลาดมาใช้ก่อน
กู้เผื่อหนูหมื่นหกดิ ฮะ

เขาหายไปเลยกับเมียเขา
ส่วนคนเล็กก็เอาหลานมาทิ้งให้ป้าค่ะ
หลานพิการน้องอ้ำพิการออทิติกค่ะ
นอนเปรย์ได้เจ็ดปีถึงได้ลงมานอนข้างล่างค่ะ

เขาทำปู่หนักสุดคือ

ของที่ย่าคำสงเอามาจำนำกับทางรายการนั่นก็คือ
แผงลอตเตอรี่ค่ะ

เกมรับจำนำ